ว่าสำหรับเส้นทางการโดยสารทางเรือที่สำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีเส้นทางใดบ้าง
เบื้องต้นมีสี่คลองหลักครับที่ให้บริการเรือโดยสารนะครับ
ถ้าดูแม่น้ำขนาดใหญ่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
นอกจากนั้นก็จะมีคลองภาษีเจริญคลองแสนแสบแล้วก็คลองรังสิต
เริ่มต้นดูกันที่ท่าเรือของที่แม่น้ำเจ้าพระยากันก่อนนะครับคุณผู้ชม
ที่สำคัญสำคัญจะประกอบไปด้วยเรือ สี่ ประเภทด้วยกันที่ให้บริการ
อย่างแรกคือเรือด่วนประจำทางครับมีประมาณ สามสิบสี่ ท่าเรือ สอง ก็คือ
เรือด่วนพิเศษเป็นแบบธงสีส้มจะมี สิบเก้า ท่าเรือ สาม นั่นก็คือ
เรือด่วนพิเศษแต่คราวนี้เป็นธงสีเหลืองนะครับมี สิบเอ็ด ท่าเรือและ สี่ คือ
เรือด่วนพิเศษครับเป็นทงฟ้ามีจำนวนสามท่าเรือ
นี่คือเรือโดยสารประเภทแรกที่เราพบเห็นกันบ่อยๆในแม่น้ำเจ้าพระยา
ถัดมาครับนั่นก็คือคลองภาษีเจริญนะครับมีเส้นทางท่าเรือเนี่ยจำนวนมากครับ
ไปดูรายละเอียดเรือท่านี้พร้อมๆกันครับ
เส้นทางต่อมาคือคลองภาษีเจริญนะครับเป็นบริการเรือด่วน
มีเส้นทางระหว่างวัดปากน้ำภาษีเจริญจนถึงท่าเรือเพชรเกษม หกสิบเก้า
มีความยาวประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ประกอบด้วยท่าเรือ สิบห้า ท่า

เส้นทางที่สามคือคลองแสนแสบเป็นบริการเรือด่วนในคลองแสนแสบ
และคลองมหานาค มีเส้นทางระหว่างท่าน้ำวัดศรีบุญเรืองในเขตบางกะปิ
จนถึงท่าสะพานผ่านฟ้าลีลาศเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ
มีจุดต่อเรือที่ท่าประตูน้ำความยาวทั้งหมดประมาณ สิบแปด กิโลเมตร
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ท่าเรือ
ส่วนเส้นทางสุดท้ายครับคือคลองรังสิต
มีเส้นทางระหว่างโรงเรียนประชาธิปัตย์ฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
ผ่านโครงการธงชัย วัดมูลจินดาราม ไปจนถึงห้างสรรพสินค้า